ดูกันต่อเรื่องของอาการของนิสิตจุฬาเมื่อวานนี้ที่ต้นไม้ทับลงมา

คือเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีนิสิตได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะห้าคนสามารถเดินทางกลับบ้านได้แล้ว
ส่วนอีกสองคนก็ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
นายบุญชัยสถิตมั่นในธรรมรองอธิการบดีด้านกายภาพจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
กรณีที่ต้นหางนกยูงโค้นล้มทับนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเมื่อวานนี้
จนมีนิสิตได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคน

แต่ว่าอีกสองคนค่ะยังคงต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุลาลงกรต่อ
เนื่องจากว่ายังมีปัญหาเรื่องของกระดูก
แต่ว่าแพทย์ผู้รักษายืนยันว่านิสิตทุกคนปลอดภัย
เนื่องจากอยู่ในความดูแลของแพทย์
ขณะที่มหาวิทยาลัยก็จะติดตามดูแลนิสิตที่บาดเจ็บทุกคนอย่างใกล้ชิด พร้อมให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆนะคะ เช่น ยกเว้นการนับเวลาเรียนเพื่อให้นิสิต
กษาตัวเต็มที่ รวมถึงจัดทีมสอนเสริมให้แก่นิสิตในช่วงที่มีการขาดเรียนด้วยค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ต้นหางนกยูงโค่นล้มมาลงมา
นายบุญชัยบอกว่าทางมหาวิทยาลัยก็จะดูแลต้นไม้เป็นประจำ

เนื่องจากปลวกนั้นเข้าไปกัดกินส่วนของแกนไม้
ซึ่งอยู่ด้านในก็เลยทำให้ลักษณะภายนอกนั้น

ยังมีการแตกยอดอ่อนไม่ได้มีการแห้งเหี่ยวแต่อย่างใดค่ะ
หลังจากนี้ก็จะร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์
เพื่อหาองค์ความรู้ต่างมาตรวจสอบลักษณะแบบไม่ทำลายต้นไม้
โดยจะมีการใช้ความรู้ทางฟิสิกส์นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเรื่องของการตรวจโดยคลื่นเสียง
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าการเอ็กซาเรย์
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเครื่องมือดังกล่าวจะสามารถใช้กับต้นไม้ได้เลยหรือไม่
ต้องมีการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งค่ะ